ของซีอุยแซ่อึ้งจากเดิมที่เป็นซีอุยแซ่อึ้งมนุษย์จีน
ก็เป็นอีกหนึ่งก้าวที่เรารู้สึกว่าเป็นก้าวที่สำคัญ
หรือพาดหัวข่าวในสมัยนั้นเพื่ออะไร
เพื่อให้เราได้ทราบว่าสื่อสังคมในสมัยก่อนมีอิทธิพลมาก
แล้วก็ ข้อมูลความจริงที่นำเสนอออกไปเนี่ย
บางทีมันอาจจะไม่ได้ตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงก็ได้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราคงต้องคุยเรื่องนี้กันนะคะ

เราเลือกได้เราคิดว่าเราควรจะมีบทบาทของสื่อมวลชน
ตั้งแต่เมื่อห้าสิบหกสิบปีที่แล้วนะคะ
แม้กระทั่งเราน่าจะมีเทคโนโลยีอีกหลายอย่าง
เพื่อที่จะไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดหรืออย่างน้อย
มีข้อสงสัยก่อนที่จะลงโทษใครสักคนหนึ่ง
ซึ่งถูกกล่าวหาในข้อหาที่หนักมาก
แล้วก็กลายเป็นตราบาปไปตลอดชีวิตนะคะ
อันนี้เราพูดบนพื้นฐานถ้า ซีอุยไม่ได้ทำอย่างข้อกล่าวหาตลอดห้าสิบหกสิบปี
แต่กรณีที่เกิดขึ้นจนมาจนถึงวันนี้ที่มีการชาปนกิจศพของเขา
เราพูดถึงในลักษณะของที่สองก็ได้ค่ะ
สมมุติว่าเขาเป็นตามข้อกล่าวหาจริงแล้วได้รับบทลงโทษไปแล้ว
เขาก็ไม่ควรจะถูกตั้งแสดงโชว์ ให้คน มีภาพจำหรือดูแคลนความเป็นมนุษย์ของเขา
จากข้อกล่าวหาและโทษซึ่งได้รับไปแล้วตามกฎหมาย
มันเป็นสองชั้นนะคะแต่ว่าชั้นที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้
ก็คือเรื่องปัจจุบันนี้ค่ะ
คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงหกสิบกว่าปีที่ผ่านมานะคะ
กับภาพความทรงจำที่น่ากลัวมาก
จนกระทั่งเมื่อปีที่แล้วนะคะมีการพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมา
จริงเชื่อว่าคงจะมีคนพูดถึงอยู่หลายรอบเหมือนกัน
แต่ว่าในแง่ของการขับเคลื่อนเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปีที่ผ่านมานี้เองนะคะ
สื่อมวลชนหรือแม้กระทั่งแนวคิดที่เปิดกว้างขึ้นนะคะ
หรือว่าการตั้งคำถามกับสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมเนี่ย
ทำให้เรื่องนี้ดำเนินมาจนถึงวันนี้
และคนหนึ่งที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้ก็คือผู้ที่เรียกร้องให้นำร่างซีอุย
ออกจากพิพิธภัณฑ์ศิริราชนะคะ
เราจะคุยกับฟาโรจักรพัฒนานนท์สวัสดีค่ะ

จริงถ้าเราถ้าเราได้อีกหนึ่งคนจะครบองค์เลยนะคะ
สำหรับคนที่ได้ได้รู้เรื่องนี้ศึกษาเรื่องนี้แล้วก็ช่วยกันขับเคลื่อนเรื่องนี้
อีกหนึ่งท่านเนี่ยคืออาจารย์ปรามินเครือทองนะคะ
ก็จะเห็นได้ว่ามีข้อเขียนเรื่องนี้มีหนังสือเรื่องนี้

อาจารย์อยู่ระหว่างเดินทางอยู่บนรถ อยู่ระหว่างเดินทางกลับมากรุงเทพ
แล้วสัญญาณโทรศัพท์ไม่ค่อยดีค่ะเราคุยกับอาจารย์ไปสองรอบก่อนเข้ารายการนะคะ
คือสัญญาณไม่ดีจริงแล้วเสียงค่อนข้างดังเพราะว่าเดินทางอยู่นะคะ
แต่เดี๋ยวเอาคร่าวเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในรายการพร้อมกับคุยกับคุณฟาโรด้วย

อันนี้พี่หวันเล่าให้ฟังก่อน
ก็คืออาจารย์ปรามินผู้เขียนเนี่ยนะคะ
มาจากแค่อาจารย์ทำงานปกติ
แล้วก็ไปดูคดีนั้นคดีนี้นะคะว่ามันเป็นมาแบบไหน
แล้วก็คดีนี้มันก็อยู่ในความคำนึงอยู่แล้ว
อาจารย์ก็เลยตั้งคำถามว่าเอ๊ะตกลงเรื่องนี้เรื่องจริงมันเป็นแบบไหน

ก็ไปเจอว่าเฮ้ยในกระบวนการยุติธรรมสมัยนั้น
ที่กล่าวหาซีอุยมีอยู่หลายเรื่องเลย
ที่มันแปลกมันไม่ไปด้วยกันใช่ไหมคะ
ซึ่งอันนี้คือสิ่งที่ฟาโลเองก็อ่านแล้วก็รู้สึกเหมือนกัน
ใช่ก็มีโอกาสได้ไปเจอแล้วเราก็รู้สึกว่า
คือหลักจุดเริ่มต้นก็คือเราสนใจในเรื่องนี้อยู่แล้ว

เดี๋ยวบอกก่อนคุณฟาโรนี้เรียน

เกี่ยวไหมว่าที่สนใจเรื่องนี้เพราะว่าเราเราเป็นเด็กนิติ
คิดว่าส่วนหนึ่งเพราะว่าในช่วงที่เรียนนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์
มันจะมีวิชาหนึ่งก็คือวิชาเกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชน
ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เราก็จะถูกปลูกฝังมาในเรื่องนี้ว่า
มันเป็นเรื่องที่ละเอียดและซับซ้อนมาก
เรื่องราวของสิทธิมนุษยชนที่ในปัจจุบันนี้เราเริ่มถกเถียงกัน

แล้วก็ทำให้เราจะอินกับเรื่องนี้เป็นพิเศษ
ทีนี้พออ่านปุ๊บแวบแรกของ
เดี๋ยวนะคือแวบแรกมันมาในนามของแบบความสงสัยของเด็กนิติศาสตร์
มันแวบแรกคือแบบก็คนทั่วไปที่ได้ยินเรื่องของซีอุยมาคะ
ต้องขออนุญาตเท้าความเลยนะครับว่าเราเป็นเด็กคนหนึ่ง
ที่โตมากับคำขู่ของพ่อแม่ผู้ปกครอง
เวลาที่ไม่ต้องการให้เราไปเดินเล่นที่ไหนไกล

เขาก็จะบอกว่าอย่าไปไหนไกลนะอย่าไปไหนตอนกลางคืนนะ

ตอนเด็กเราถามว่ามีความกลัวไหมเรากลัวโดนกินตับ
แต่เราไม่รู้ว่าซีอุยคืออะไร
เพราะซีอุยมันไม่ใช่คำไทย

พอเราโตขึ้นมาในช่วงวัยเด็กนิดหนึ่งฮะ
เราก็ได้รับสื่อต่างว่าจะเป็นละครทีวีสารคดีหรือหนังสือสื่อต่าง
ทำให้เราได้ทราบว่าอ๋อซีอุยแซ่อึ้งก็คือชายชาวจีน
คนหนึ่งที่อพยพเข้ามาเป็นแรงงานในเมืองไทย
แล้วก็ได้ถูกข้อกล่าวหาว่าก่อคดีฆาตกรรม

เราก็เลยเข้าใจว่าอ๋อนี่คือที่มาของคำขู่ต่าง
เราก็อยู่กับความเข้าใจนี้ข้อมูลชุดข้อมูลนี้มาหลายปีครับ
จนกว่าสิบกว่าปีอะ จนกระทั่งเราได้ไปเจอสารคดีสารคดีหนึ่ง อืม
ที่เขาได้นำเสนอข้อมูลอีกชุดหนึ่งขึ้นมาให้เราได้ฟังได้ยิน
ข้อมูลชุดนั้นมันดันขัดแย้งกับสิ่งที่เราเคยได้ยินมาตั้งแต่เด็กว่า
เขาเป็นมนุษย์กินคนเขาตัดเอาตับกับหัวใจเด็กไปกิน

มันมีข้อมูลหลายข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง
หรือเป็นผลชนสูตรทางนิติวิทยาศาสตร์
ที่ขัดแย้งกับคำรับสารภาพของซีอุยในหกคดีแรกที่เขาได้รับสารภาพ
กับเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนว่าเขาคือผู้ลงมือกระทำ

ซีอุยให้การรับสารภาพว่าเขาตัดเอาตับและหัวใจของเด็กไปกิน
แต่ปรากฏว่าข้อเท็จจริงในคดีนั้นปรากฏว่าเด็กผู้หญิงคนนั้น ร่างกายอวัยวะภายในก็ยังอยู่ครบซะด้วยซ้ำไม่ถูกเอาตัดตัดเอาตับกับหัวใจไปกินตามที่ซีอุยได้ให้การรับสารภาพ หรือในบางอืม
คดีที่เป็นพ่อแม่หรือญาติสนิทของเหยื่อที่ซีอุยให้การรับสารภาพว่าเขาคือคนที่ลงมือสังหารเองกับมือเนี่ย

นั่นหมายความมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันขัดแย้ง
แล้วประเด็นสำคัญที่เรื่องของการตัดเอาตับและหัวใจไปกิน
ผมมองว่ามันคือข้อกล่าวหาที่สำคัญทำไมมันถึงขัดแย้งกันได้มากขนาดนั้น
พอเราได้รับฟังข้อมูลพวกนี้มาเราก็อยู่กับชุดข้อมูลสองฝั่ง
วิจารณญาณของเราก็เริ่มใช้แล้วว่าอะไรคือความจริง
มันมันนานมาแล้วเราก็ฟังข้อมูลนี้มาเรื่อย
เวลาหลีดประเด็นสนทนาในกลุ่มเพื่อนกันเราก็จะเล่าว่าเออเนี่ยมันมีเรื่องนี้นะ
แล้วมันก็มีข้อมูลอีกเรื่องหนึ่งที่เราเคยได้ฟังอีกด้านหนึ่งที่เคยได้ฟังมา
ขอแทรกฟาโลนิดเดียวตรงนี้คือ ภาพภาพจำกับคำว่าซีอุยกินตับ
ระวังซีอุยนะกลับบ้านดึกแบบนี้เนี่ยนะคะ

ทันเหรอยังยังยังได้ยินอยู่เหรอ จะมีสองอัน

จะมีระวังแก๊งรักเด็กที่เขาจะขโมยขึ้นรถตู้
ไปตัดแขนตัดขาเป็นขอทานกับซีอุย
ยังได้ยินอยู่ ยังมียังพอมีครับเพราะในช่วงผมประมาณต้นปี สองพัน เศษๆอะจะมีภาพยนตร์เรื่องซีอุยออกมาเหมือน
ใช่ใช่คือมันถูกสร้างในสื่อใช่ไหมคะและแน่นอนคือเมื่อมันถูกนำมาสร้างเนี่ยมันก็จะต้องมีการปรับปรุงเพื่อ เพื่อให้มันน่าสนใจขึ้น
โดยที่ต้องยอมรับว่าข้อเท็จจริงมันไม่ใช่หน้าที่รับผิดชอบร้อยเปอร์เซ็นต์ของการทำนะคะแต่ก็ต้องไม่ลืมอีกชั้นหนึ่งว่า
คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าไม่ได้ไปค้นจริงก็หรือไม่ได้มีความรู้ด้านนี้จริงก็อาจจะไม่ได้เอกใจ

คนส่วนใหญ่ที่เราเห็นจากภาพยนตร์
หรือละครที่ที่สร้างขึ้นก่อนผมเกิดซะด้วยซ้ำ
เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าไปศึกษาค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติม
ดังนั้นผมรู้สึกว่าภาพยนตร์คือสิ่งหนึ่งที่สร้างภาพจำให้กับคน
ได้ง่ายมากอย่างหนึ่งเลยก็คือเขาเสพง่าย

แต่อย่างไรก็ตามมันทำให้สิ่งที่สำคัญที่ต้องระวังในการเสพสื่อภาพยนตร์

เพราะอย่างที่พี่จอมขวัญได้พูดก็คือ
ภาพยนตร์มันจะมีการแต่งเสริมเติมเรื่องเพื่อให้น่าสนใจ
แต่ว่าในอีกทางหนึ่งเลยนะคะคือว่าภาพจำแม้กระทั่งคนเอามาสร้างเป็นละครหรือหนังหรือใดๆก็แล้วแต่ถ้าถ้าไม่ได้ลงลึกไปในแง่ของข้อเท็จจริงเนี่ยคือภาพจำที่ถูกเอามาเนี่ยคือมันมันเหมือนกับมันสะเด็ดน้ำแล้วเรียบร้อยเพื่อหยับเพื่อเพื่อหยิบแล้วคือแบบเอาเอามาทำเลยอย่าง เงี้ยนะคือมันไม่ได้มีใครไต่เข้าไปว่าเอ๊ะตกลงคดีนี้มันมี ใช่ครับ
น้ำหนักมากน้อยแค่ไหน ทีนี้กลับมาที่ฟาโรห์เล่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะตอนที่บอกมีข้อมูลสองชุดอันนี้เด็กนิติศาสตร์แล้วป่ะ ทั่วไป เลย เฮ้ยเดี๋ยวนะแต่ว่าปกติอะอย่างพี่เนี่ยที่พี่ถามว่าฟาโรห์อายุเท่าไหร่แล้วทำไมยังได้ยินคำว่าซีอุย ใช่ครับไม่ครับเด็ก เด็ก ประถมเด็กมัธยมเนี่ย
คือพี่ก็อยู่ในรุ่นที่ดิฉันก็เรียกตัวเองว่าพี่จริงควรจะน้าฟาโลแล้วแหละ

แต่เราไม่ได้เอกใจขนาดที่เฮ้ยจะกลับไปค้นคือเราจำแล้วก็จำแบบนั้นเลย
ตอนนั้นผมก็ไม่ได้ไปค้นคือรายการดังกล่าวเราได้ไปเจอโดยบังเอิญ
แล้วมันคืออย่างที่ผมได้บอกครับคือผมเชื่อว่าเหตุผลที่ผมยังได้ยินคำขู่นี้เป็นเพราะว่า
คุณพ่อคุณแม่ผมญาติอยู่ในรุ่น
ใช่แล้วก็โค้ชเหมือนส่งต่อลงมา
แล้ว เราก็ไม่ได้โอ้โหฟังปุ๊บเป็นใครไปขุดค้นไม่ใช่อย่างนั้นจะเป็นลักษณะเราไปเจอ
เรารู้อยู่แล้วแต่ตอนเด็กเราเป็นคนที่ชอบอ่านพวกเคสคดีนั่นนี่แต่มันก็เป็นเรื่องของทั่วไป
แต่คราวนี้พอเราไปเจอชุดข้อมูลอีกชุดหนึ่งเรารู้สึกว่าทำไมเขาพูดไม่ตรงกัน
แล้วอย่างที่ผมได้บอกไปคือก็ไม่ได้ทำอะไร

แทนที่เราจะเล่าข้อมูลด้านเดียวที่เราเคยได้ยินได้ฟังมา

พอเพื่อนเล่านี้มาเราบอกเฮ้ยจริงมันมีอันนี้นะ
แต่ไอ้การขิงเพื่อนของเราเนี่ยแหละคือจริงแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า
มันก็มีข้อมูลสองชุดนี่หว่าใช่ไหมคะ

ในตอนนั้นหลังจากที่ได้ดูสารคดีตอนในตอนเด็กนะฮะแล้วก็จบแค่นั้น
ผ่านไปจนเราเข้าสู่มหาลัยเราในตอนเด็กนั้นผมขออนุญาตเท้าความนิดคือ
ในวันที่เราได้เห็นร่างของเขาความรู้สึกของเรามันไม่ใช่ความรู้สึกกลัว
นี่เหรอคือคนที่เคยเป็นคนที่ฆ่าคน ตัดเอาตับกับหัวใจเด็กไปกินแค่นั้นเองฮะ
แล้วคราวนี้พอเรากลับมาเราเติบโตได้เรียนแล้วเข้ามาเรียนคณะนิติศาสตร์
ทำให้เราได้มีโอกาสศึกษาในเรื่องราวเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชน และก็ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
ทำให้เราอินกับเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นแล้วพอเราอินกับเรื่องนี้
ทำให้เราเริ่มเห็นประเด็นต่างๆในสังคมว่า
นี่มันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะ

เพราะหลักการที่เราเรียนมามันจะมีหลักพอยต์ของมันอยู่
คราวนี้ในช่วงหนึ่งเราก็ได้มีโอกาส
ไปดูซีอุยอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ได้เรียนในคณะนิติแล้ว

สายตาที่เรามองเขามันไม่ใช่สายตาเหมือนตอนเด็กที่เราเฉย
เรามองว่าเราไม่ได้ตอนนั้นผมไม่ได้สนใจว่าเขาเป็นฆาตกรไหม

แต่สิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าคือการจัดแสดงร่างของซีอุยแซ่อึ้ง
พร้อมกับติดป้ายด้านบนว่าเขาเป็นมนุษย์กินคน
ผมมองว่านี่คือพยานหลักฐานหนึ่งนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นว่า
เรากำลังละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของคนคนหนึ่งอยู่
ณตอนนั้นนะฮะกำลังอินแต่ถามว่าได้ผลักดันได้ทำอะไรต่อไหมก็ไม่ได้ทำ
อันนั้นถ้าย้อนกลับไปสักหลายปีไหมคะ ตอนนั้นที่
ตอนนั้นที่แบบครั้งที่สองที่เราไปแล้วเรารู้สึกได้แต่ยังไม่ได้ผลักดันประเด็นอะ
ก่อนน่าจะมีแคมเปญประมาณสองปีครับ

คือคือเหมือนกับว่ามันอยู่ในใจเนอะ
ใช่ตอนแรกมันก็เป็นแค่เรื่องข้อมูล
แล้วต่อมาก็มันเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมทำไมถึงต้องยังทำอย่างนี้อยู่
แล้วก็ประกอบกับอีกอย่างหนึ่งเลยที่พอเราได้ไปค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติม
หลังจากที่เราได้ไปดูร่างของเขาใช่ไหมครับ
ประมาณสองปีที่สองปีก่อนหน้าที่จะมีการตั้งแคมเปญ
อย่างที่ขออนุญาตเท้าความหนึ่งแคมเปญนี้ไม่ใช่ก่อตั้งแล้วดังเลย
เปญนี้ถูกตั้งขึ้นมา๑ปี
ก่อนหน้าที่จะเป็นกระแสเรียกร้องนั่นหมายความว่า
ถ้านับจากวันนี้ต้องย้อนกลับไปประมาณสองปีกว่า
ไม่ใช่ปีหกสอง ก่อนหน้านั้นอีก ไม่ใช่ปีหกสอง ก่อนหน้านั้นอีก
แล้วมันอยู่ดีมันมาพุ่งขึ้นมาได้รับความสนใจยังไงอะคะ

แล้วเราก็จะเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวเคสคดีต่าง ชื่อช่อง

แต่แค่ยังไม่ได้เล่าออกมา
เราก็ได้มีโอกาสค้นคว้าเพิ่มเติมเล็กน้อย
เพื่อเตรียมข้อมูลไว้สำหรับเล่าเรื่อง
ซึ่งเป็นสื่อใหญ่ เขาทำสารคดีตัวหนึ่งออกมาเขาเกี่ยวกับเรื่องราวของซีอุยแซ่อึ้ง ค่ะ
พอยต์สำคัญมันเกิดขึ้นผมกล้าพูดว่ามันน่าจะเกิดขึ้นจากตรงนี้จริง
เขาใช้คำว่าปลดพันธนาการซีอุยในตอนโปรโมท สารคดีชุดนี้
คือตอนแรกของของช่องนั้นเลยฮะ
แล้วเราก็แบบเฮ้ย มันคือสิ่งที่ติดอยู่ในหัวเรามานานแล้วว่าเออมันต้องหยุดนะการกระทำอย่างเงี้ย
แบบเขาเขาควรถูกยุติการจัดแสดงได้แล้ว
มาปุ๊บเผยแพร่ข้อมูลมาแล้วก็ จบไป
ใช่ เราก็เลยรู้สึกว่าตอนนั้นเราอาจจะเราอาจจะคิดมากไปเอง
คือเขาใช้คำอันนี้อาจจะเป็นคำโปรโมทของเขาแต่เราคิดเยอะไปเอง
คราวนี้เราเลยรู้สึกว่าโอเคเรามีช่องทางของเราแล้ว
ในตอนนั้นช่องผมไม่ได้มีคนติดตามเยอะขนาดนี้

เรารู้สึกว่าเรามีพื้นที่ของเราอย่างน้อยต้องมี สามสี่ร้อยในพันคนเนี่ยได้ฟังของเรา
แล้วก็เลยหยิบยกข้อมูลจากทั้งของท่านอาจารย์ที่ได้อาจารย์ปราเม

คำพิพากษาศาลที่เราได้มีโอกาสอ่าน
รวมถึงฟุตเทจบทสัมภาษณ์จากสารคดีที่เราได้ชมเมื่อสิบปีก่อน
รวมถึงภาพยนตร์สื่อต่างๆที่เราได้เคยได้ฟังได้ชมมาตอนตอนเด็ก
เรามาประกอบกันเป็นการเล่าเรื่องของเรา
หลังจากที่เราเล่าเรื่องเรียบร้อยแล้วเพื่อเปิดเผยข้อมูลอีกด้านหนึ่งสู่สังคม
สิ่งหนึ่งที่ผมทำต่อเลยก็คือเรารู้สึกว่า
ต่อให้มีคนเห็นด้วยกับเรา มีคนแชร์คลิปเราไป มีคนคอมเมนต์เราเยอะ

อะไรล่ะที่ชี้วัดได้มีคนรีทวิตเป็นหมื่น
ก็ชี้วัดไม่ได้ว่ามีคนที่เขียนเห็นด้วยกับเราจริง

ถ้าเราจะขับเคลื่อนในสังคมออนไลน์
ถ้ามีคนมาลงชื่อสมมุติหนึ่งหมื่นคน
เราได้ทำเพิ่มต่อมาประกอบกับในคลิป

ควรถูกจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ศรีราชอีกต่อไป
กดที่ลิงก์นี้แล้วลงชื่อกับผม
ในช่วงแรกที่แคมเปญนี้ถูกหลีกขึ้นมานะครับ
ผมพยายามส่งไปทุกสื่อสำนักพิมพ์เลยขออนุญาตนะครับ

รวมถึงพิธีกรรายการที่เราเคยได้ดูได้ชมสารคดีของเขา

มันเงียบหายไปเลยผมอยู่กับเรื่องนี้ประมาณหนึ่งเดือน
คือขลุกกับเรื่องนี้นับตั้งแต่แคมเปญออกนะฮะ อืม
จนเรารู้สึกว่าเราพอแล้ว
เราคิดว่าคงไม่มีใครสนใจเรื่องราวของคนจีนคนหนึ่งที่ตายไป ห้าสิบหกสิบ ปีแล้วมั้ง

ข้อมูลทั้งหมดผมก็เคลียร์ทิ้ง

จนกระทั่งวันหนึ่งก็คือประมาณหนึ่งปีที่แล้ว
ตอนนั้นผมยอมรับเลยผมไม่ทำอะไรเลยผมก็นั่งใช้ชีวิตทำอาชีพของผมไป
อยู่ดีมีพี่กับแฟนคลับช่องส่งข้อมูลข้อความ inbox เข้ามา
พี่ตอนนี้แคมเปญพี่กำลังดังผมก็อะไรเหรอ

แล้วเราเห็นว่าอ๋อเรื่องราวของซีอุย
ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นแล้วคนให้ความสนใจเยอะมาก
ทำให้เมื่อหนึ่งปีที่แล้วมีสื่อหลายๆสื่อรวมถึงไทยรัฐด้วยได้ไปสัมภาษณ์
ผมซึ่งในจังหวะนั้นผมต้องขอขอบคุณคนที่ lead ประเด็นขึ้นมาในทวิตเตอร์

หลายท่านเข้าใจผิดว่าคือผมแต่จริงผมกล้าพูดว่าผมขออนุญาตขอบคุณ
แล้วก็ยกเครดิตให้คุณด้วยเพราะว่า คุณคือหนึ่งคนที่ทำให้ประเด็นนี้เกิดขึ้นมาในสังคม
แล้วก็เหมือนแบบเป็นที่เดียวที่เป็นรูปธรรม
ผมรู้สึกว่าคนเข้าไปลงชื่อลงชื่อเราก็ออกมา
เพื่อแสดงตัวโอเคเราคือหนึ่งคนที่
เราขออนุญาตเป็นพื้นที่ที่ถ้าคุณเห็นด้วยกับเรา

ก็มันจนนำมาถึงทุกวันนี้ฮะ
ซึ่งประเด็นอย่างที่เราบอกต้นรายการนะคะ
คือสมมุติว่าถ้าซีอุยผิดจริง
ตามข้อกล่าวหาแล้วก็คดีจบไปแบบว่าเขาผิดแล้วเขาถูกลงโทษเนี่ยนะคะ
มันก็ยังต้องพูดประเด็นนี้อยู่ดี
คือสิ่งที่ฟาโลต้องการจะทำมากที่สุด
คือการคืนความเป็นมนุษย์ที่มีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน
ให้เขาต่อให้เขาเป็นคนทำเรื่องนี้จริง
คือเราก็ไม่มีสิทธิ์ประจานเขาแบบนี้เพราะเขาได้รับโทษไปแล้ว

เหตุผลที่ผมกล้าใช้คำนี้เป็นเพราะว่า
ตั้งแต่ผมลงสืบค้นหาข้อมูลมา
ที่เขาบอกเขาตัดเอาตับกับของเด็ก หัวใจของเด็กไปกินเนี่ย
หลายคดีย้อนแย้งบางคดีตำรวจจับคนร้ายที่แท้จริงได้แล้ว
ในคดีสุดท้ายในคดีฆ่าเด็กชายสมบูรณ์บุญญาการที่ระยอง
นั่นหมายความว่าผมมองว่าข้อกล่าวหาที่เราไปกล่าวหาใครสักคนว่าเป็นมนุษย์กินคน
มันเป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงกว่าการเป็นฆาตกรอีก
นั่นหมายความว่ายิ่งเรากล่าวหาเขารุนแรงมากขนาดไหน
พยานหลักฐานที่เรามียิ่งต้องชัดเจนแล้วก็ชี้ชัด
ว่าคนคนนี้คือคนทำจริงมากเท่านั้น

กำลังจะบอกฟาโลว่าเดี๋ยวพี่จะกลับมาให้ฟาโลเล่าเรื่องพวกนี้
เพราะว่าในแง่ของการเป็นเด็กนิติศาสตร์เนี่ยจะให้น้ำหนักเรื่องนี้ได้ดีมาก
คือถ้าเราไปอ่านนะคะเราจะเห็นได้ว่าในแต่ละคดีเนี่ย
มันมาจากคำให้การของเขา
แล้วคำให้การของเขามันไม่ได้มาแบบรวดเดียวจบ
แล้วคำให้การของเขาต่อให้รับสารภาพ
มันก็แย้งกับข้อเท็จจริงซึ่งมันปรากฏไว้ก่อน
ส่วนใหญ่แล้วคดีที่บอกว่าเนี่ยทั้งซีรีส์
ทั้งตลอดหลายคดีที่แบบว่าเป็นซีรีส์กันเนี่ยนะคะ
แล้วที่กล่าวหาซีอุยเนี่ยคือมันเกิดขึ้น

ก่อนคดีสุดท้ายที่ซีอุยโดนจับ พักกันสักครู่ค่ะ ใช่ครับ
คุณผู้ชมคะเราคุยกันนะคะหนึ่งสาย
ซึ่งเป็นคนที่เป็นผู้ที่อยู่ในอำเภอทัพสแก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
เราคุยกับร้อยตำรวจตรีพลพลายสถิตค่ะ
ร้อยตำรวจตรีพลสวัสดีค่ะ

อนุญาตเรียกกันเองนิดนึงนะคะขออนุญาตเรียกคุณนะคะ
ตอนตอนนี้ตอนนี้กลับถึงที่ประจวบกันแล้วหรือยังคะ
ยังครับตอนนี้กำลังถึงเพชรบุรีครับเพชรบุรี
ค่ะวันนี้ที่มากันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นเป็นคนที่เกี่ยวข้องอยู่ใกล้ชิด
หรือว่าเป็นคนลักษณะไหนต่อซีอุยคะ
คือเคยได้ยินเรื่องหรือว่าบ้านอยู่ใกล้ที่ที่เขาเคยอยู่

ส่วนใหญ่แล้วเป็นท่านไหนกันบ้างคะ
ก็ส่วนมากก็วันนี้ที่มาก็คือ
เกี่ยวข้องก็มีนะก็คือหมายความว่า
ซีอุยเนี่ยเขาเคยมาทำงานเกี่ยวกับทำงานรับจ้างนะฮะ
กับคุณพ่อคุณแม่สมัยนู้น
แล้วคนที่มาเนี่ยก็เป็นรุ่นหลังเล่าต่อกันมาแล้วก็
ที่เคยมาใช้ชีวิตด้วยสมัยเขายังเด็กนะครับ
แล้วก็ส่วนมากก็เป็นแล้วก็เป็นตัวแทนชาวบ้านทับสแกที่มาร่วม ที่มาร่วมในฌาปนกิจวันนี้นะครับ
คนในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนแก่หรือว่าคนรุ่นกลางรุ่นใหม่เนี่ยนะคะคือรู้สึกหรือว่าเข้าใจ
เรื่องซีอุยว่ายังไงกันบ้างคะ
ก็ ก็ คือเข้าใจกันลักษณะอย่างนี้ฮะตอนแรกก็เข้าใจกัน
ก็คืออ่าดูตามภาพยนตร์หรือว่าทีวีหรือว่าในสื่อใช่ไหม อ่า
ว่าเคยแสดงเคยเคยทำการอย่างภาพยนตร์แสดงอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเชื่อไปตามนั้น
ถ้าถ้าคนรุ่นเก่า คนรุ่นทันซีอุย รุ่นสมัยสักหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบปีที่แล้วเขา
แต่มันมีมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่เราไม่สามารถจะคุยได้พูดได้นะครับ

นะฮะแล้วก็ชอบรักเด็กแล้วก็ซื้อขนมให้เด็กกิน
ที่เขามาอยู่ด้วยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกับ

คือจริงแล้วถ้าเป็นคนที่ทันสมัยซีอุย
หรือว่าไม่ได้ห่างจากรุ่นที่ซีอุยยังมีชีวิตอยู่มากก็คือ
ณตอนนั้นต่อให้มีคดีแล้วตัดสินเนี่ย
ก็ไม่เชื่อว่าซีอุยทำเหรอคะ
ใช่ครับเขาตอบว่าผมขอตอบแทนว่าใช่ครับ
แต่ว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ในส่วนที่ผมตอบ
จะตอบแทนเขาตามที่ตามที่ผมรู้มานะ

สำหรับในในในส่วนตัวผมเองเนี่ย

แล้วก็ก็คือเราก็ต้องยอมรับในการกระบวนการยุติธรรมในสมัยนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็คือเราต้องเคารพเคารพศาลนะฮะเวลาเขาตัดสินไป
แต่นี่เรามาติดใจตรงที่ว่าผมเนี่ยติดใจในเรื่องที่ว่าร่างของซีอุยหลังจากที่ตายไปแล้ว
เป็นที่อยู่ในตู้กรอบในตู้แก้วอะไรอย่างนี้ตั้งหกสิบปีเนี่ย
หรือกับคนที่พบได้ดูได้เห็นไหม

แล้วน่าจะฌาปนกิจได้แล้วน่าจะลง
ทำการฌาปนกิจ เอามาเผาตามประเพณีตามพุทธศาสนาหรืออะไรอย่างเงี้ย

เพื่อจะได้ ไม่ใช่ว่าอืมแล้วก็ เข้าใจค่ะ
ผมก็เลยทำหนังสือขึ้นไปถามสิทธิมนุษยชนพร้อมกับล่ารายชื่อชาวบ้านอำเภอทับสแกห้าสิบท่าน ห้าสิบคน ทำหนังสือขึ้นไปก็จะเป็นที่มาของวันนี้
ค่ะซึ่งคืออย่างที่บอกคือจริงในรายการก็คุยกันนะคะ
คือประเด็นเรื่องของการที่ซีอุยทำจริงหรือไม่ก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
คือสามารถถกเถียงในทางของกฎหมายแล้วก็ข้อเท็จจริงได้ในตัวคดีนะคะ
แต่ประเด็นที่มีน้ำหนักที่สุดสำหรับตัวของคุณพลเองเนี่ย
ก็คือประเด็นว่าต่อให้เขาทำจริงและถูกตัดสินแล้ว
เขาก็ย่อมจะต้องมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่ไม่ถูกตีตราแบบนี้ถูกต้องนะคะ

ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก่อนที่จะมาถึงวันนี้เนี่ยนะคะ
พี่น้องหรือว่าคนที่รู้จักกันที่จะมากันวันนี้เนี่ย
คุยกันว่ายังไงบ้างคะก่อนจะมาจากทัพสแก่กันวันนี้ค่ะ

ก็คุยถึงเรื่องนี้ด้วยว่าเฮ้ยเรา
เพื่อให้เป็นประเพณีของคนตายทั่วไปเหมือนทั่วไปนะฮะ
ไม่ไม่ไม่อยากให้ศิลปินจัดโชว์แบบนั้น
วันนี้ผมผมมีแรงบันดาลใจตรงที่ว่า
ผมได้ได้เจอเว็บไซต์หรือเพจเพจหนึ่งชื่อเชน

เขาสอบถามแล้วก็เรื่องสิทธิมนุษยชนนี่แหละ

ซีอุยลงมาแล้วก็นำมาฌาปนกิจได้

ส่วนร่วมมีจิตสำนึกเพราะว่าซีอุยถือว่าเป็นชุมชน
เป็นคนคนหนึ่งในวิถีชุมชนของอำเภอทับส แกของชาวทับสแก อืม
เราต้องเราต้องทำเรื่องนี้เพื่อให้มันหนักแน่นให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้น
จึงเกิดการร่างหนังสือแล้วก็ล่ารายชื่อ
แล้วก็เสนอต่อคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเสนอคุณอังคณานีรภัยจิตนะครับ
ไม่ใช่คนที่เป็นคนที่ทำให้ดังนะ

ใช่ผมก็ต้องขอบคุณคุณฟาโลนะเมื่อกี้เจอกันแล้ว
เมื่อกี้เจอคุณ ฟาโรที่ที่ที่ นั่นเราก็ดีใจมากก็โอเคอะ พอ ค่ะ ค่ะ
เพราะเขาก็ทำให้เราจึงเกิด
มันก็ต้องร่วมกันทุกฝ่ายสื่อด้วยอะไรด้วย

ค่ะยังไงเนี่ยฝากขอบคุณทุกท่านที่อยู่ในรถระหว่างทางนะคะ
เดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณคุณพลตอนนี้ก่อนนะคะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก

คุณผู้ชมคะในในส่วนของคดีเนี่ยนะคะ
จริงถ้าไต่กลับลงไปแล้วก็ดูเนี่ยอย่างที่คุณฟาโลบอกว่า
จริงแล้วเราอาจจะไม่ต้องมีความรู้ทางนิติศาสตร์หรือกฎหมายก็ได้
แต่ถ้าเราอ่านข้อมูลหลายชุดแล้วเราจะเห็นได้ว่า
ตกลงตับกับหัวใจนี่บางศพไม่ได้ออกไป
แล้วก็แม้กระทั่งศพที่ซีอุยโดนจับเนี่ย

และไอ้คำว่าซีอุยกินตับเด็กกินตับเด็ก

เอาเอามาใช้ประโยชน์ได้บ้างเมื่อมันเกิดไปแล้วนะคะ

คดีที่เกิดขึ้นณวันนั้นถ้าเกิดขึ้นวันนี้

คุณผู้ชมคะจากกรณีที่อาจารย์ปรามินเครือทองเนี่ยนะคะ
ซึ่งก็เป็นคนที่เข้าไปค้นเรื่องของคดีเนี่ยเหมือน
ก็มองแบบที่ฟาโรคุยให้เราฟังเลยนะคะ
ว่าตัวคดีเองเนี่ยถ้าอยู่ในปีนี้หรืออยู่ในปัจจุบันอะ

การตรวจเรื่องของนิติเวศยังไม่ถึงวันนี้
สรุปรวมให้ฟังหน่อยว่าในฐานะเด็กนิติศาสตร์เนี่ย
หรือว่าคนที่รู้กฎหมายเนี่ยพออ่านคดีปุ๊บ
ปัญหาของตอนนั้นคืออะไรคะ
อย่างแรกเลยก็คือที่เห็นได้เด่นชัดที่สุดเลย

ด้วยความที่ซีอุยเราต้องยอมรับเขาเป็นคนจีน

แม้เขาจะอยู่ไทยมานานแต่เขาก็อยู่ในแวดวงของคนจีน
อาจจะเข้าใจคำบางคำบ้าง
สิ่งสำคัญเลยก็คือในกระบวนการสืบสวนสอบสวนณสมัยนั้น
มีความชัดเจนและเป็นธรรมมากกว่า
ผู้ต้องหาอย่างซีอุยมากแค่ไหน
ล่ามที่ล่ามที่แปลภาษาจีนของเขา
แปลภาษาไทยเป็นภาษาจีนแปลจีนกลับเป็นไทยเนี่ย

อันนี้เราเราเราไม่อาจทราบได้
ก่อนที่เขาจะถูกจับในคดีสุดท้ายที่ระยองเนี่ย

และสิ่งทั้งหมดนี้ปรากฏในสำนวนสืบสวนสอบสวน

กับพยานหลักฐานในคดีสุดท้าย
ถ้าเราเทียบกันในประเด็นตรงนี้นะ
สมมุติมีเจ็ดข้อหกข้อนี่มีปัญหาหมดเลย
เราจะมั่นใจได้ยังไงว่าข้อสุดท้าย

แต่ท้ายที่สุดแล้วอย่างที่ผมได้แจ้งไปก็คือ

เราไม่มีใครสามารถย้อนกลับไป
แล้วก็ขุดค้นพยานหลักฐานพวกมันก็เสื่อมสลายหายไปตามกาลเวลา
ว่าในวันนั้นซีอุยเป็นแพะจริงหรือไม่
คดีทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยซีอุยถูกกล่าวหาไหม
หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ลงมือก่อคดีนั้นจริงก็ได้
สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าเราทุกขณะเป็นระยะเวลากว่า หกสิบ ปี
ที่อยู่ตรงหน้าในตู้กระจกนั้นใต้ป้ายชื่อซีอุยแซ่อึ้งมนุษย์กินคน
สิ่งนี้คือสิ่งที่สะท้อนมาโดยตลอด
โอเค ในยุคสมัยนั้นจุดเริ่มต้นของการที่ซีอิ๊วได้มาอยู่ในศิริราชก็คือ
ทางคณะแพทยศาสตร์ขอร่างซีอุยมาผ่าเพื่อดูว่า

วัตถุประสงค์หลักคือเพื่อการศึกษา
ผมเคารพในวัตถุประสงค์นั้นเพราะในยุคสมัยนั้น

ยังไม่มีการพูดถึงสิทธิมนุษยชนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์

ฉะนั้นผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะไปโทษใคร

เพื่อเป็นกายวิภาคศาสตร์เป็นการศึกษา

แต่เมื่อเวลาผ่านไปการเวลาผันเปลี่ยนหมุนเวียนไป

เรื่องราวของสิทธิมนุษยชนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
ถูกเข้ามาพูดถึงมากขึ้น

สิ่งที่เราจะควรจะเป็นก็คือเราก็ต้องเปลี่ยน
เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องที่เราจะไปโทษ
เจ้าพนักงานสืบสวนสอบสวนในสมัยนั้นไปก้าวล่วงอำนาจศาลในสมัยนั้น
ไม่ใช่ไปโทษทางผู้ดูแลหรือคณะอาจารย์คณะแพทยศาสตร์

ผมเชื่อจริงๆว่าเจตนาของทุกๆ
แต่เป็นเรื่องที่เราควรจะหยิบยกมาศึกษาว่า
มันเกิดสิ่งนี้ขึ้นแล้วเราจะได้ประโยชน์อะไรบ้าง
จากการศึกษาข้อผิดพลาดนี้
รวมถึงสื่อเองในสมัยนั้นที่เราได้นำเสนอภาพจำภาพซ้ำ
ภาพที่สื่อเสนอออกมาโอ้เป็นภาพที่บอกชายโรคจิตนั่นนี่
ในเมื่อปัจจุบันนี้เราได้ทราบแล้วว่า เอาจริงๆแล้ว มันเปราะบางมากเลยนะ
กับการที่สื่อนำเสนอเรื่องราวเหล่านี้ออกมา
ผมคิดว่าสิ่งสำคัญก็คือเราเรียนรู้ไม่ใช่การโทษสื่อ
ไม่ใช่การเบลมว่าเฮ้ยทำไมทำอย่างนี้ต้องเอาคนที่เคยทำมาลงโทษ
ผมรู้สึกว่านั่นก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไร
การเรียกร้องสิทธิมนุษยชนเป็นสิ่งที่ไม่มีวันตาย

แม้เขาจะเสียชีวิตไปกว่า ห้าสิบหกสิบ ปีแล้ว
เราก็ยังสามารถคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้กับเขาได้
ถ้าเราเรียนรู้จากเหตุการณ์ในครั้งนี้แล้วเอามาใช้
ถ้าเราสามารถคืนความยุติธรรมให้กับคนอายุที่ตายไปกว่า หกสิบ ปีได้
ทำไมเราจะไม่สามารถรวมพลังการคืนสิทธิมนุษยชน
ปกป้องสิทธิ์ของคนที่มีชีวิตอยู่ไม่ว่าจะเป็นคนที่ถูกบังคับให้สูญหาย
สิทธิเท่าเทียมกันของคนที่มีความหลากหลายทางเพศ
สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกทางการเมืองเองก็ดี อืม
สิทธิเสรีภาพของผู้ลี้ภัยทั้งหมดทั้งมวลนี้
ผมเชื่อว่าถ้าเราสามารถรวมแรงรวมใจกัน

โดยเอาบทเรียนของการคืนสิทธิมนุษยชน

เกี่ยวกับเรื่องราวของสิทธิมนุษยชนในบ้านเรา

คือถ้ามันเกิดข้อผิดพลาดขึ้นจริงกับคดีนี้นะคะ

ผิดพลาดถ้ามันผิดพลาดจริงก็คือว่า

เพราะว่าปัจจุบันนี้ยังเลือกได้ว่าจะทำหรือไม่ทำ
ครับ วันนี้ขอบคุณฟาโล ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สิทธิมนุษยชนนะคะคือมันพูดไม่ได้เอาเท่นะคะพูดเอาจริงนะคะ